ที่คุณตูนจะต้องพักร่างกาย
หลังจากที่แพทย์ลงความเห็นว่ามีอาการบาดเจ็บ

แต่ว่าสองวันก็พอนะคะจะได้วิ่งต่อนะคะ
สำหรับวันนี้แม้ว่าคุณตูนจะหยุดวิ่ง
แต่เชื่อว่ายอดบริจาคไม่หยุดวิ่งแน่นอนนะคะ

เงินไม่หยุดวิ่งนะฮะขอดูยอดเงินบริจาคนะครับ
ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับยอดเงินบริจาคเนี่ยนะคะ

ณวันนี้ณเวลานี้วินาทีนี้
ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่
เพราะว่าวิ่งไปเรื่อยนะ ใช่ค่ะวิ่งมาทั้งหมด แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

วันพรุ่งนี้พี่ตูนจะเริ่มวิ่งต่อนะคะ
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่น่าจะเข้าสู่พื้นที่

หลังจากที่พี่น้องชาวประจวบเขาก็ใจจดใจจ่อรอนะ

ส่วนอาการของคุณตูนนะคะเมื่อวานนี้
หลังจากที่แพทย์ประจำตัวลงความเห็นว่า
มีอาการบาดเจ็บที่หน้าแข้งด้านขวาหน้าแข้งข้างด้านขวานี่นะคะ
ก็เลยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางสะพาน
ไปตรวจโรงพยาบาลที่เป็นโครงการแรกของตัวเองเก้าคนละเก้านะคะ

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีริขันบอกว่า
ตูนมารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ด้วยการเอ็กซาเรย์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์
โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูก
ซึ่งก็ไปพบว่าอาการปวดกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้น
สาเหตุหลักเกิดจากการวิ่งวิ่ง
วิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุด

ซึ่งการหยุดแล้วก็วิ่งแบบนี้
ทำให้กล้ามเนื้อไม่สามารถปรับตัวหรือว่าผ่อนคลายได้ทันนะคะ
เนื่องจากนี่แหละค่ะระหว่างทางเราก็ต้องยอมรับว่ามีประชาชนมารอให้กำลังใจ
มาบริจาคเงินมาคล้องพวงมาลัยคุณตูนเป็นจำนวนมาก
ทำให้ร่างกายของคุณตูนที่กำลังวิ่ง

ทีนี้เกิดขึ้นบ่อยตลอดทั้งวัน
กล้ามเนื้อก็เลยเกิดการอ่อนล้าและอักเสบในบางส่วน
โดยเฉพาะหน้าแข้งด้านขวานะคะ
ส่วนกระแสจากโครงการเก้าคนละเก้า
ก็คือวิ่งจากใต้สู่เหนือสุด
แต่ว่าหลายคนอยากให้วิ่งไปภูมิภาคของตัวเองบ้าง
ภาคอีสานก็อยากให้วิ่งภาคกลางก็อยากให้วิ่ง

ก็เลยเกิดกระแสวิ่งไปหาตูน
ไม่ต้องรอตูนวิ่งมาหา
สนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ร่วมโครงการเก้าคนละเก้าเหมือนกันนะคะ
ก็คือกิจกรรมรัฐสภาร่วมใจก้าวไปกับตูน
มีการบริจาคเงินของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สมทบทุนกันรวมกว่าสี่แสนบาท
และยังมีการตั้งกล่องรับบริจาคในรัฐสภา
จนถึงสิ้นเดือนนี้อีกด้วยค่ะ

เขาก็ย้ำเรื่องของการบริจาค

ทีมงานเขาก็ถือถุงอยู่บริจาคให้ถุงก็ได้
จะได้ไม่ต้องเซลฟี่กับพี่ตูนไม่ต้องวิ่งหยุด
แล้วก็เรื่องของผู้ที่มารอรับพี่ตูน

แล้วก็เรื่องของการไม่ต้องติดกาว
เงินที่เอามาบริจาคไม่ต้องติดกาวนะครับ
ทำให้แบงค์เสียถอดแยกลำบาก
รายติดกาวแล้วก็เสียบไม้จิ้มฟันไว้ด้วย
ติดแน่นเข้าไปใหญ่แต่ว่าจิ้มมือทีมงาน
ทีมงานทีมงานไปหยิบก็ได้รับบาดเจ็บกันไป
ยังไงทีมงานก็ขอบคุณในกำลังใจของทุกท่านด้วยนะครับ